แล้วผมก็รู้สึกว่าผมชอบผู้หญิงคนนี้จังเลย
ดาการดาผมอยากจะรู้จักเขาอะทำยังไงดี
แบบโอ้ว้าวอย่างนี้เหรอฮะ ผมว่ามันยิ่งกว่านั้นอะ จับได้เลยไหมว่าผู้ชายโทรมาจีบ แอบมี
ครั้งแรกที่พวกคุณเจอกันเหตุการณ์มันเป็นยังไงฮะ
ก็เป็นการเจอครั้งแรกที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่

ไอ้ความต่างเหล่านี้ทำให้คุณทะเลาะกัน

นุ่นกับท็อปไปกันไม่ได้หรอก ฉันไม่รู้อะไรบ้างเล
มันคงต้องมีสักครั้งที่เฉียด

โหเดือนแรกเจ็บที่สุดในชีวิต

แม่ไม่เคยทำให้นุ่นร้องไห้ขนาดนี้เลย โอ้โห มันแอบมันคิดอะไรไปไกล
ท็อปเป็นคนที่นุ่นอยากเอาชนะใจเขามาก

แต่หลังจากนั้นน่ะนุ่นพยายามที่จะชนะใจว่า
เราสามารถไปถึงจุดหมายปลายทางคือแต่งงานได้นะ
อะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกัน
เด็กแกเด็กสีดี
เด็กแกเด็กสีดี
มนุษย์ส่วนใหญ่ล้วนตามหาความรักที่สมบูรณ์แบบด้วยกันทั้งนั้น
แต่จะมีสักกี่คนที่จะมีความรักและอยู่ด้วยกันตราบนานเท่านั้น
เพราะขึ้นชื่อว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว
แต่มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะต้องช่วยกันทำให้ความแตกต่างกลายเป็นความเข้าใจ
พวกเขาทั้งสองคนต้องฝ่าฟันอุปสรรคและเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นระหว่างทางในฐานะคู่รัก
แต่อะไรคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาผ่านมันมาได้
และอะไรทำให้ทั้งสองคนตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกัน
ต้องไปฟังคำตอบจากปากของพวกเขาเอง
ท็อปพิพัฒน์และนุ่นศิรพันธ์อภิรักษ์ธนากร

เหมือนนุ่นอะนะ แล้วก็ ลุ้นเหมือน ฮะ

ขยับเราก็เริ่มคุยกันเลย มันก็ ลุ้นว่าเดี๋ยวจะไป

วันนี้เราพาคุณชมเมืองเลย ถอยหลังไปสักเมื่อประมาณ แปดเก้า ปี ที่ผู้คุณสองคนเริ่มคบกันใหม่
ครั้งแรกที่พวกคุณเจอกัน เหตุการณ์มันเป็นยังไงฮะ ทบทวนความทรงจำกันหน่อย
วันที่เจอกันวันแรกเลย ผมก็เหมือนโทรนัดกันเนี่ยแหละฮะ เป็นการจีบแล้วเขาก็ยอมที่จะมาเจอ ครับ
งั้นต้องถอยหลังไกลกว่านั้นเลย ว่าคุณสองคนรู้จักกันครั้งแรก

อะไรอยู่ๆทำให้โอปอลรับหน้าที่นี้คุณก็ต้องบอกอะไรเธอก่อน
ผมถ่ายละครกับโอปออยู่ตอนนั้นครับ ฮะ
แล้วก็ได้ดูภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิท
ครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าโหผมชอบผู้หญิงคนนี้จังเลย

ใช่ฮะดาการดาผมอยากจะรู้จักเขาอะทำยังไงดีฮะ
นั่นคือนักแสดงหน้าใหม่มากๆนี่คือเรื่องแรกของคุณเลย ค่ะ

คุณ เป็นแฟนเพื่อนสนิทเห็นดากันดาปิ๊งนางเอกใช่ฮะ
ไม่ได้เป็นแฟนเพื่อนสนิทด้วยแต่ชอบดากันคือ

แปลว่าวินาทีแรกซีนแรกที่คุณเห็นดากันดาแล้วคุณแบบโอ้ว้าวอย่างนี้แหละฮะ ฮะโอ้ผมว่ามันยิ่งกว่านั้นอะมันเป็นความรู้สึกที่ ที่มันพูดไม่ออกแล้วมันก็ แล้วมันก็เอ่อมองเอ่อนักแสดงที่ชื่อว่า คือดาการดา แล้วเหมือนกับ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นซันนี่หรือน้องเอ๋เลยมันจะดูมืดๆอะ
แต่แต่ดาการดาเนี่ยออกมาทุกช็อตเดี๋ยวจะดูสว่างอยู่คนเดียว

เสร็จปุ๊บคุณดูเห็นดากันดาแล้วคุณก็โอ้ว้าว ชั่วโมงกว่าๆในภาพยนตร์เรื่องนี้มันน่าจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว

แล้วโอปออยู่ในนั้น ซึ่งอีกสัปดาห์หนึ่งผมเจอโอปอแล้วเราก็ถ่ายละครด้วยกัน
ผมก็เลยบอกโอปอว่าผมรู้จักอยากจะรู้จัก ดาการดา อยากจะรู้จักนุ่นศิรพันธ์เพราะ เห็นชื่อเขา ฮะฮะ
คือเออผมดูจนจนผมอ่าน title น่ะคือรออ่านว่า เนี่ยคนนี้คือใคร ฮะอ่า
แล้วผมก็ไปถามโอปอ บอกโอปอว่า ขอเบอร์โทรศัพท์ได้ไหม อ่า

แล้วโอปอลไม่งงกับอาการคุณนะฮะ
ก็งงโอปอก็แบบพี่พัด คือสงสัยว่าแล้วทำไมถึงแบบชอบทำไมถึงมาขออะไรอย่างเงี้ย
คุณก็เลยขอเบอร์โอปอโอปอก็มีอาการง
ง งงๆแล้วเขาก็ไม่ให้ เขาไม่ให้ผม

คือเขาต้องไปขออนุญาตเพื่อนเขาก่อน อ๋อ

โอ้มันลุ้นเนอะเหงื่อเหงื่อเหงื่อออกมือฮะ

ปกตินุ่นก็จะมีเบอร์แค่ไม่กี่

ในใจคือเพิ่งมาทำงาน
โทรหาเราทำไม อ๋อได้ยินว่าเพราะ

จังหวะนั้นคือยังไงตื่นเต้นออกเสียงไม่ชัดหรือว่ายังไงฮะ

หลังจากนั้นคุณวางสายไปด้วยความรู้สึกอะไรคุณจำได้ไหม?

แอบยิ้มด้วยแหละ โอ้ย

เนี่ย ข้างนอกได้ยินใช่ไหม

เราเคยกรี๊ดต่อให้แบบโอ๊ยนี่หยิ่งอะ

ฉันสวยอะ อ่า แล้วดู
แล้วดูเหนือดูเหนือดูมีแต้มต่อเลย

โทรมาจีบฉันหลังจากนั้นคุณก็พัฒนาความสัมพันธ์คุยกันมาเรื่อยๆ
ก็คุยกันแล้วก็คือคุยกันไม่นาน
แล้วก็ขออนุญาตเขาอะเพื่อให้ได้ไปเจอ

ก็เป็นการเจอครั้งแรกที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เราก็เลยไปสังสรรค์กับเพื่อนก่อน อ่าเจอกับเพื่อน ฮะ
เพราะผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนคล้ายๆกับที่อยู่ในหนังนั่นแหละ อ่า
ผมว่าโหมันมันใช่เลยผมก็เจอเพื่อนก่อน

หน้าเนี่ยแดงตั้งแต่หัวจดเนี่ยปลายเท้าเลย

ไม่ได้ยอมใจอะฮะแต่ว่าเหมือนกินมาเต็มที่ฮะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะเข้ากันได้แบบนี้ อ่า

ในเรื่องเธอก็ดื่มเมาเละเทะ ใช่

เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ถูกทางช่วงเวลานั้น

สิ่งที่คุณได้รับจากการเจอกันครั้งแรก

ไปไปไปไปไป เอาเวรกรรมงะงานเข้าเหมือนเกมเปลี่ยน

คือ character นุ่นดูเป็นแบบอย่าง

คุณดู อาจจะเป็นสาว art art อะไรประมาณนั้น เรียนที่เชียงใหม่ ด้วยค่ะใช
แต่ในความจริงแล้วคุณไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น

ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยว
แล้วภาพภาพความคิดของของคนทั่วไปที่เห็นท็อปเนี่ย

ดูแบบเป็นคนดีน่ารักนิสัย ดีอะไรเงี้ย อ่าอ่า

มาครั้งแรกตัวแดงมีกลิ่นด้วย

ดูแบบ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเข้าหาคุณด้วยสไตล์อะไรฮะ
ตลกโปกฮาหนุกหนานตามใจ
เข้ามาในในธีมไหน